คุณผู้ชมมาดูกันต่อกับทรงผมใหม่ของชีเกรทการเก้า
ปั๊วปังกระมังขนาดไหน

ถ้าพูดถึงแฟชั่นเปรี้ยวปรี๊ด

หนึ่งในนั้นต้องมีชื่อของชีเกรสกาญจน์เกล้า
ล่าสุดที่เปลี่ยนทรงผมถ่ายแบบจ้า
บอกเลยว่าล้ำนำอนาคตไปมากเวอร์
มาเลยไหมล่ะคะแม่

ยอมใจทรงผมสั้นข้างยาวข้าง
ถ้าเป็นนี่นี่วันนี้ไม่รอด
แต่ชีเกรสรอดปลอดโปร่งโล่งสบายเลยจ้า
แถมยังดูเปรี้ยวซ่านำเทรนด์ไปอีก
ลูกรักพระเจ้า เทรนด์ใหม่ต้องไปให้ทันคุณผู้ชมคะช่วง